รอบนี่แหละแต่ว่าไปที่จังหวัดระยอง

เออที่ฉันรออยู่ค่ะ
มาดูที่นี่หมูย่างหนังกรอบที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นของร้านพิทักษ์หมูย่างอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ครับเขาอะรับแบบว่าไปย่างตามงานอีเวนต์
ตามสถานที่ต่างทั่วประเทศ

นี่มันหมูกรอบหรือไอ้ตัว
ไอ้อะไรนะที่มันบินได้ เออค้างคาวบินได้ ค้างคาวบิน
อะไรอะไรกระลอกบินคิดก็จะพูดไม่ได้เอ้า

เลือกน้ำหนักตามที่ลูกค้าสั่งมาเลย
มีตั้งแต่ขนาดหกสิบกิโลกรัมจนถึงร้อยสิบกิโลกรัม

ย่างด้วยถ่านไม้เงาะเท่านั้น
เวลาจะใช้แบบว่าย่างก็จะใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมง
ย่างก็ต้องแบบว่าชะโลมด้วยน้ำเครื่องปรุงสูตรเด็ดของทางร้านด้วยนะ
ย่างไปทาไปเพื่อให้น้ำปรุงเครื่องปรุงมันซึมเข้าถึงเนื้อหมูด้านใน

หนังมันพองไง หนังมันพองเวลาย่างอะ กว่าจะได้กิน

เขาบอกว่าเวลากัดหนังหมูไปมันจะเป๊ะเหมือนหมักมันมันจะแตกในปาก
และที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านก็คือน้ำจิ้มรสเด็ด
เขาจะใช้น้ำจิ้มมะขามเปียกมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลพริกแห้งควบ
วมกันออกมาเป็นแบบนี้น่ากินเหมือนกันเนาะไม่เคยกิน
จิ้มแบบนี้กับหมูกรอบนะร้านพิทักษ์หมูย่าง

กิโลกรัมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเดี๋ยวคุณจะจ้างไปออกงานอี
อีเวนต์งานบุญงานบวชอะไรว่ากันไป ไปย่างให้ถึงที่ถึงบ้านเลยสนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หก สี่ สาม สี่ แปดจ้า ทั่ว ประเทศนะจ้าง ก็ได้เออค่ะ อะโทรไปจ้างเลย
นะคะอยู่ระยองไปแวะเลย เนี่ยพองไหม นี่น่ากินน่าทานเนาะ นะคะ